ย้อนไปคุณผู้ชมเมื่อวันจันทร์เนี่ยระหว่างการแถลงระหว่างพรรคภูมิใจไทยกับพรรคเพื่อไทยในการตั้ง รัฐบาลก็จะมีช่วงที่กลุ่มทะลุวัง มาสร้างความวุ่นวาย ค่ะ อืม
แล้วก็มีช่วงที่นักข่าวก็ไปล้อมล้อมล้อมกันจังหวะหนึ่งหยกปลาขวดน้ำใส่กลุ่มนักข่าวอะ
มาทำไมมันโดนนักข่าวเนี่ย เข้าดังพี่เขาเลย เข้าดังพี่เขาเลยนะครับเมื่อกี้ผมก็อยู่ข้างๆพี่เขาครับ ขอโทษคำเดียวก็จบแล้วค่ะ ไม่ต้องทำข่าวพี่ไม่ต้องทำพี่อะพี่ไปที่อื่นมึงอะไปที่อื่น ไม่ขอโทษหรอก ขอโทษไม่มีสักคำงงมากพี่ไม่ต้องทำเห็นกรีดวิดวัดเลยไม่ต้องทำจบ ใจเย็นครับใจเย็นค่อยคุย ปากดี ค่อยคุยกันครับ พูดว่าอะไรนะบุ้ง
พูดว่าอะไรนะมึงไม่ต้องทำใช่ไหมข่าว

พูดจริงนะ พูดจริงเงียบกิ๊บเลยนะ
นี่เอาจริงคือนักข่าวคลิปนี้มันก็กลายเป็นประเด็นนะ
ถ้าเกิดแบนมาไม่สนใจไม่ทำ ไม่
มันเกินไปกับใครก็ทำไม่ได้
ถ้าคุณเรียกร้องประชาธิปไตยแบบนี้ไม่ใช่ประชาธิปไตย
ค่ะนะผมบอกเลย เหมาะสมหรือไม่เหมาะสม

บุ้งตัวแทนของกลุ่มทะลุวังตอบมาว่าจะปาใส่ตำรวจ

แต่หยกซึ่งเป็นคนปลาขวดน้ำไม่ได้มาขอโทษครับ
ทำหน้าที่เรื่องที่เกิดขึ้นชื่อว่าน้องอาจจะไม่ได้ตั้งใจ
แต่แค่ขอโทษมันก็จบแล้วไงแต่น้องกลับต่อปากต่อคำ
สุดท้ายต้องให้คนอื่นก็คือตะวันมาขอโทษแทนครับ
ทีนี้เรื่องของคดีคุณผู้ชมทางพลตำรวจเอก

ผบตรเผยถึงการจัดการกับกลุ่มผู้ชุมนุมทะลุวัง
ที่พรรคเพื่อไทยว่าตอนนี้อยู่ระหว่างการออกหมายเรียก
คนที่อยู่ในเหตุการณ์ชุมนุมที่กระทรวงวัฒนธรรมด้วยครับ
ความผิดเนี่ยจะมีหลายข้อหาทั้งฐานบุกรุกทำให้เสียทรัพย์
และความผิดตามพรบรักษาความสะอาด
ส่วนฝั่งพรรคเพื่อไทยก็มีผู้เสียหายจะมาแจ้งความข้อหาลักษณะเดียวกันเลยครับ

ก็ฝากเตือนไปยังผู้ที่จะมาชุมนุมเนี่ยบอกว่าชุมนุมได้
แต่ต้องอยู่ในกรอบของกฎหมายไม่ไปเดือดร้อนคนอื่นนะครับ อืม